ครูกันหน่อยแม่มาดูลีลาของคุณครูสอนภาษาอังกฤษท่านนี้หน่อย
เขาบอกว่าฉีกเลยนะฉีกกฎแบบเดิมเอากฎแบบใหม่มา
โชว์ความสามารถในการร้องเพลงและเต้นแบบไม่ธรรมดาจริงถูกอกถูกใจเด็กนักเรียน

น้องลูกเสือคนนี้เต้นเยอะกว่าคุณครูอีกนะ

นี่ฮะเป็นการสอนร้องเพลงท่องจำคำศัพท์สิบสองเดือนนะ

ไว้นะคุณคิดดูว่ามียอดเข้าชมมากกว่า สาม ล้านวิว เออชื่นชมแนวการสอนวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูฉีกกฎแบบเดิมจริง ๆ นะฮะ โอ้
มีการร้องเพลงจะได้ง่ายต่อการท่องศัพท์
นี่คุณแล้วครูก็มีอุปกรณ์เสือผานี่

ทุกอย่างแหละใส่มาสอนเด็กไง

ปรับวิชาภาษาอังกฤษให้ดึงดูดความสนใจ

งั้นโอ้โหถ้าสับยากเด็กก็ไม่อยากเรียนนะ
ใช่เพราะว่าครูซายเขาบอกเลยคีย์เวิร์ดคำเดียวเลย

ก็ตอบมาเป็นเสียงส่วนมากว่าไม่สนุกเพราะมันยากไม่เข้าใจ
ทีนี้เราก็จับใจตรงประเด็นว่าไม่สนุก
เราก็เลยไม่ใช่ละมันต้องสนุกสิ
เราก็เลยคิดว่าเพราะอะไรถึงเด็กถึงสนุกอย่างเงี้ยค่ะ

หนูก็เลยเอากิจกรรมที่เราชอบเนี่ยมาประยุกต์เข้ากับวิชาภาษาอังกฤษ
แล้วเราก็ต้องถามเด็กเลยว่าเราบอกเด็กเลยว่า
ไม่ต้องเก่งวิชาภาษาอังกฤษ แต่ให้หนูสนุกกับวิชาภาษาอังกฤษ
ทุกครั้งที่ทำกิจกรรมหรือการเรียนการสอนจบ
ถามเด็กตลอดว่าวันนี้สนุกไหมคะ
ถ้าเด็กบอกว่าสนุกพอครูพอใจแล้ว
โอ้โหชอบแนวความคิดของครูซายจริงนะ
ครูบอกว่าไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษนะลูก
แต่ลูกต้องสนุกกับภาษาอังกฤษ

นี่แล้วเห็นรอยยิ้มของครูเราก็มีความสุขแล้วเหมือนกันนะ

ขอบคุณที่ครูได้สอนเด็กเป็นอย่างดี

ก็เห็นว่าโพสต์คลิปสื่อการเรียนการสอนแบบสนุกสนานมากมาย

เพื่อจะเป็นแนวทางในการที่ครูท่านอื่นจะนำไปสอนเด็กนะ